เองนะคะเอาภาพวุ้นเส้นขึ้นมาขาวออร่าตาแตกมาก

เพราะว่าวุ้นเส้นออกมาพูดเองกับปากตัวเองเลย
ว่าตัดสินใจจบสถานะคนรักกันแล้ว
เลิกกันมาเนี่ยประมาณสามสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ว่าจะเป็นเพราะเรื่องอะไรใช่เรื่องมือที่๓
อย่างที่หลายคนเมาส์กันหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นคนที่อยากให้คนที่อยู่วุ้นปรับน้อยที่สุด

เพราะวุ้นอยากให้เขามีความสุขอะไรแบบนี้

คือตกลงกันด้วยดีตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
โตแล้วแล้ววุ้นผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วค่ะ

แล้วก็รู้ว่าความต้องการของตัวเองคืออะไร

พักก่อนค่ะก็โหสิบปีมีแฟนมาสองคน
มันก็คือไม่ได้เยอะอะ
บางคนเขามองสไตล์วุ้นเส้นว่าเป็นสาวสวย

สาวสังคมเปลี่ยนแฟนเยอะหรือเปล่า

ปีเธอมีแฟนมาแค่สองคนมันเยอะตรงไหน
นี่ตั้งหลายปีแล้วยังไม่มีแฟนเลยวุ้น